กลับมาติดตามในช่วงสุดท้ายช่วงนี้เนี่ยนะคะเป็นประจำทุกวันเสาร์ค่ะกับขีดเส้นใต้การเมือง
จริงในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมีข่าวสารการเมืองหลายเรื่องที่ต้องติดตาม
ทั้งเรื่องที่ดินของคุณเอ๋ปรินาทั้งเรื่องของคุณธนทร
แต่ว่าวันนี้ค่ะอาจารย์สุภาพเนี่ยจะพูดถึงเรื่องของเหตุที่สภาล่มสองครั้งติดต่อกัน
ก็คือช่วงค่ำของวันพุธกับช่วงสายของวันพฤหัสสบดี
คือสาเหตุมาจากเรื่องอะไรบ้างนอกจากเรื่องของเสียงปริ่มน้ำแล้ว
เห็นมีเรื่องความขัดแย้งความไม่ลงรอยกันของพักร่วมรัฐบาลด้วย
เดี๋ยวเราไปติดตามพร้อมกันกับอาจารย์สุภาพคลี่ขจายค่ะ

ความขัดแย้งในทางการเมืองของรัฐบาลผสมนั้น เป็นเรื่องปกติครับ
เราคุ้นชินกับรัฐบาลผสมมาในอดีต

ก็เห็นความขัดแย้งในพักร่วมรัฐบาลอย่างนี้มา ไม่ใช่เรื่องแปลก
แต่ว่าถ้าความขัดแย้งนั้น มันนำไปถึงทำให้สภาล่ม
แล้วความขัดแย้งนั้นมันจะนำไปถึง เป็นปัญหาต่อการแก้ปัญหาเศรษฐกิจในภาพรวม
อันนี้ไม่ธรรมดาครับ
มันจะต้องมีการ ยุติสลายความขัดแย้ง
ถ้าสลายความขัดแย้งไม่ได้ผลกระทบมันจะนำมาสู่ถึงประชาชนด้วย
โดยเฉพาะผลกระทบต่อการแก้ปัญหาเศรษฐกิจ
ถามว่าถ้าจะสลายความขัดแย้ง ทำยังไง
ในสูตรของการเมือง ก็มีสูตรตายตัวอยู่ไม่กี่สูตรหรอกครับ

รัฐบาลผสมหลายรัฐบาลที่อยู่นาน
ไม่มีปัญหากันเพราะ การประสานงาน
เขาทำกันอย่างเรียกว่าเข้มข้น
เขาไม่ก่อให้ปล่อยให้เกิดช่องว่าง
แต่ว่าดูท่าทีของรัฐบาลชุดนี้
มีปัญหาเรื่องการประสานงานครับ
คนที่จะเป็นตัวสำคัญในการประสานสำคัญที่สุด
คือผู้นำรัฐบาลนายกรัฐมนตรี
แต่พลเอกประยุทธ์นั้นเนี่ย

ท่านเข้ามามีอำนาจเป็นนายก

ท่านเป็นนายกรัฐมนตรีแบบนั้นมาห้าปี
แล้วพอมาวันหนึ่งมาเป็นนายกรัฐมนตรี
ที่ต้องพึ่งพา พักร่วมรัฐบาล

ท่านก็ยังคุ้นชินกับรูปแบบ
ของการเป็นนายกรัฐมนตรีที่มาจากการยึดอำนาจ
คือ ลอยตัวอยู่เหนือปัญหา
การลอยตัวอยู่เหนือปัญหาได้ครับ
แต่ว่าต้องมีคนทำหน้าที่แทน

ใช้เลขาธิการนายก
สมัยป๊าเปรม อยู่แปดปี
ถึงแม้ว่าพลตรีจำลองจะเข้ามาช่วยมาแทน
แต่ว่าคนที่สำคัญที่สุดเลขาธิการนายก
นาวากาตรีประสงค์สุนสิริ

ฉะนั้นใครมีปัญหาอะไรกับใครตรงไหนท่านรู้หมด
แล้วก็ท่านเป็นคนทำหน้าที่ประสาน
เวลาแต่ละพรรคร่วมรัฐบาล
ทำหน้าที่แทนพลเอกเปรมเลยครับ
คือประสานให้ลอยล้าวสลายไป
เป็นบทบาทของเลขาธิการนายก

พรรคแกนนำรัฐบาล
เราเรียกกันว่าผู้จัดการรัฐบาล

นายกนำพาเรื่องการบริหารประเทศไป
แต่ผู้จัดการรัฐบาลเนี่ย
มีหน้าที่เหมือนว่าจะทำให้
รัฐบาลเดิมหน้าไปอย่างราบรื่น

คนที่เป็นผู้จัดการรัฐบาลเนี่ยจะเคลียร์ให้
ถ้าเรานึกภาพที่คุ้นชินหน่อยก็คือว่า
สมัยคุณชวนเป็นนายกรัฐมนตรี
ตอนนั้นก็มีพลตรีสนั่นขจรประสาท
ทำหน้าที่เป็นผู้จัดการรัฐบาลให้

เวชาชีวะเป็นนายกรัฐมนตรี
ทำหน้าที่เป็นผู้จัดการรัฐบาลให้

ถึงแม้ว่าจะไม่เรียบร้อยไม่ราบรื่นทั้งหมด
แต่ว่าเป็นแรงกันชนก่อนจะถึงนายกรัฐมนตรี
แล้วพอมาถึงรัฐบาลนี้
นึกไม่ออกว่าใครทำหน้าที่ เป็นผู้จัดการรัฐบาล
คนที่เป็นเลขาธิการนายก
ท่านก็เพิ่งเข้ามาการเมืองใหม่เข้ามาทำงานการเมืองใหม่
จากเลขาธิการกรรมการกฤษฎีกาในอดีต
ท่านก็ไม่คุ้นชินที่จะเป็นมือประสาน

ตัวเลขาธิการนายกรัฐมนตรีก็ประสานไม่ได้
ผู้จัดการรัฐบาล ก็ดูเหมือนว่าจะไม่มี
อันนี้ไงครับปัญหาก็คือว่า
พอเป็นอย่างนี้ ไม่คุยกันครับ
พอไม่คุยกันหรือต่างคนต่างคุยแต่คุยผ่านสื่อ
ให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อก็ยิ่งไปกันใหญ่
มันจึงเกิดเหตุสองสามเรื่อง

เรื่อง การแบนสารเคมีสามตัว
แล้วสุดท้ายก็มาก็มาเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงใหม่
ท่านก็รู้กันอยู่แล้วว่ามันเป็นยังไง
แต่ผลพวงก็คือว่า ทำให้พรรคภูมิใจไทย

และ พรรคพลังประชารัฐ
ร้องเพลงคนละคีย์กันครับ
เรื่องนี้ใครจะบอกว่าไม่มีความขัดแย้งทางการเมือง
ไม่ใช่เรื่องการเมืองก็พูดได้
แต่ว่ามันจะนำไปสู่ความขุ่นเคลือง
ความขุ่นเคืองกันทางการเมือง
พลังประชารัฐมีรัฐมนตรีสุริยะ
เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม
ประชาธิปัตย์มีคุณเฉลิมชัยศรีอ่อน
เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตร
ภูมิใจไทยมีคุณอนุทิน

มีคุณมนัญญาเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตร
ซึ่ง ก็เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ทั้งนั้น
สุดท้ายเนี่ยก็ถามว่า
เอ๊ะถ้ามีการคุยกันเนี่ย
ผลมันจะออกมาเป็นแบบนี้เหรอ
ผลออกมาเป็นแบบนี้เพราะไม่คุยกัน
ถัดมาเรื่องสภาล่ม
ล่มสองวันติดกันเลยครับเปิดสภามาหกเดือนเนี่ย

อาการเกิดสภาล่มที่จริงก็ไม่ใช่เรื่องแปลก

สภาล่มมันเกิดขึ้นมาทุกยุคทุกสมัยล่ะ

แต่ว่าคราวนี้มันมีเรื่องให้คิดว่า
สภาล่มเพราะมีคนของส่วน
พรรคร่วมรัฐบาล ไปโหวตสวนด้วย
ที่จริง ประชาธิปัตย์
ห้าหกคนที่ไปโหวตสวนเรื่อง
ให้ตั้งกรรมธิการไปตรวจสอบเรื่องการใช้อำนาจมาตราสี่สิบ

ก็ประชาธิปัตย์ก็ยื่นยตินี้เหมือนกัน
แต่ว่ายัตติของประชาธิปัตย์เนี่ย
แต่ตรวจสอบไปทุกคณะที่ยึดอำนาจแบบเดียวกัน

ฉะนั้นพอ พอ มันยัตติแบบทำนองเดียวกัน

ซึ่งสวนกับแนวทางของรัฐบาลที่ไม่ต้องการให้ตั้ง

เพราะถ้าตั้งขึ้นมาแน่นอนว่า
ในการศึกษาในการตรวจสอบ
เขาต้องเชิญนายกรองนายกทั้งบิ๊กตู่บิ๊กป้อม
จะต้องมาชี้แจงกับกรรมธิการวิสามัญชุดนี้แง่
ฉะนั้นเขาก็สกัดไม่ให้ตั้ง
เมื่อไม่ให้ตั้งแล้วประชาธิปัตย์ไปโหวตสวน
เอาอย่างนี้ใครบอกว่าจะไม่มีปัญหาได้ยังไง
จะมีมากมีน้อยไม่รู้แล้วหกคนที่โหวตสวน

ล้วนแล้วแต่เป็นคนที่ใกล้ชิดคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะทั้งนั้น แล้วเกี่ยวกันยังไงล่ะครับ
ที่จะเสนอตัวประชาธิปัตย์จะเสนอให้เป็นประธานกรรมธิการวิสามัญศึกษาเรื่องรัฐธรรมนูญ
ก็ถูกพลังประชารัฐตีตกถูกกีดกันว่าอย่างนั้นเถอะ
สุดท้ายขึ้นมาก็ไม่ได้เข้ามา

รอยล้าวเหล่านี้จะนำไปสู่การแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจ
รองนายกสมคิดพูดหลายรอบตอนหลังเวลานักข่าวถามถึงเรื่องมาตรการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจที่ว่าทำไมยังไม่ได้ผล
เศรษฐกิจยังแย่อยู่ชาวบ้านเดือดร้อน
นี่ท่านก็ดูหัวข่าวสิครับว่า
หนี้ครัวเรือนสูงสุดมากเป็นประวัติการ
หนี้ครัวเรือนก็คือชาวบ้านเราเป็นหนี้มากกว่า

ครัวเรือนคือพวกเรานี่แหละ ใช้ชีวิตอยู่ดำรง
ชีวิตอยู่ด้วยการเป็นหนี้มากที่สุดก็เพราะ
เศรษฐกิจมีปัญหารองสมคิดพูดตลอด
ว่าให้ไปไล่ถามไปไล่ถามกระ
ทรวงอื่นด้วย ไปไล่ถามรัฐมนตรีที่ดูแล
ทรวงอื่นด้วยเพราะท่านไม่ใช่เป็นหัวหน้า
พรรคไม่ใช่เป็นหัวหน้าทีมเศรษฐ

หนี้ครัวเรือนก็คือชาวบ้านเราเป็นหนี้มากกว่าทุกยุคที่ผ่านมาครับ

ที่ว่าเป็นหัวหน้าทีมเศรษฐ

คอสช มีอำนาจคน
เดียวเบ็ดเสร็จสั่งการได้หมด
ก็ยังแก้ปัญหาไม่
ตกแล้วนี่อยู่ในสภาพอย่าง
นี้แล้วเศรษฐกิจมันจะเป็นยังไง

นี่คือขีดเส้นใต้
คืนวันเสาร์นี้แล้วกลับไปที่โต๊ะข่าวครับ
หนี้ครัวเรือนก็คือชาวบ้านเราเป็นหนี้มากกว่าทุกยุคที่ผ่านมาครับ